ปีนึงแล้วแต่ว่าหนังเพิ่งได้แบบว่าเขาจัดการแล้วก็เพิ่งฉายตอนต้นปีนี้พอดีเลย
กับการลุยป่าเป็นไงบ้าง เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากตอนแรกเด็กเราเป็นคนชอบลุยป่าใช่ป่
เป็นคนแบบเหนื่อยง่ายอะผมแค่เดินไปถึงกองถ่ายพวกผมหมดแรงแล้วอะ ผมหมดแรงเหนื่อยแล้วจริงๆเลย
ผมจำจังหวัดไม่ได้นะเพราะผมทำงานแล้วผมไม่ค่อยจำว่าผมไปไหนทำอะไรอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจำได้ว่าแบบคือนั่งรถก็แบบหก
เจ็ด ชั่วโมงอะนั่งรถ หกเจ็ด ชั่วโมงเสร็จพอเข้า

ว่าแบบว่าตอนนี้เขามีหนังมาแนะนำ
หนังแนวเนี้ยผมเลยตกลงที่จะเล่นนะครับ ขออนุญาตจริงๆแล้วเราไม่ได้ดูเรื่องค่ายเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก่อนจะรับ อืมจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรื่องค่ายอยู่แล้วนะในแบบ
ผมก็พูดจริงๆนะ งานไหนให้ตังค์ผมอะหนังอะ ผมไปหมดแหละ ใช่ แต่ถ้าละครไม่เหมือนกันใช่ อืม เพราะหลายคนรู้สึกเอ้ย แน็กแบบรับค่ายเล็กๆเราก็เล่นอะไรอย่าง เงี้ยเอออืม ผมเล่นจริง ถ้าผมเล่นเกือบทุกค่ายอะหนังอะผม ผมผิดไหมผมไม่ผิดอยู่แล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าผมได้เงินผมรู้สึกว่า
ว่าสนใจอะไรมาก อย่างน้อยแบบเออเรามีหนังเล่นปีละเรื่องสองเรื่องเราก็รู้สึกแบบเอาเอาเงินไว้ใช้แล้วก็แบบรู้สึกว่าเออเรายังมีหนังอยู่
เขาบอกว่าแบบเป็นหนังที่แบบว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปถ่ายในป่ากันเลยนะ
แล้วก็พูดถึงเด็กกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่เข้าไปท้าทายในป่า

คาดหวังไหมผมไม่ไม่สามารถพูดได้ว่าแบบว่าจะเป็นยังไงหนัง
ด่าผมไหมอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
Teaser ใช่ไหมตอนแรกเราดูก็อาจจะมีแบบนิดนึงที่แบบผมอาจจะติดบางจุดบ้างอะไรเงี้ย
แต่ว่าอันนี้มันเป็นหน้าที่ของของทีมงานของภูมิกับของทุกอย่างที่เขาจะต้องแบบ
ตัดสินใจว่าอยากให้แบบภาพหนังมันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ฮะ
ในเรื่องนี้อยากให้สำคัญเรื่องหนึ่งว่าผมไม่ใช่ตัวที่เด่นสุดนะ ตอนนี้คนอาจจะเข้าใจว่าผมเด่นสุด
บางทีผมอาจบทน้อยกว่าคนอื่นก็ได้เพราะว่าเรื่องนี้มีนักแสดงหลายคนมาก
มีนักแสดงที่เขามีบทเด่นหลายคนมากและแต่ละคนเนี่ย character แตกต่างกันไปครับ
นั่นเรากลัวว่าออกมาแล้วมันจะแป๊ก
เรื่องนี้ตัวผมไม่ค่อยน่าห่วงอะไรอยู่แล้ว
ที่น่าจะห่วงคือว่าแบบคนที่เขาจะเครียดเรื่องพวกนี้น่าจะเป็นผู้กำกับ
คนลงทุนอะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็ผมก็ให้กำลังใจเขาทุกอย่างใช่
เพราะว่าใครทำหนังมาใครลงทุนเขาก็อยากให้หนังตัวเองประสบความ
สำเร็จอยู่แล้วอะนะพี่ใช่ จริงๆเราเป็นนักแส
สิ่งที่คาดหวังคือผมต้องทำงานให้สำเร็จก็พอแล้ว
ผมตั้งใจไปถ่ายผมรับผมมีสัญญา
ผมตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดในทุกวันที่ผมถ่าย
ตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน

เรียกว่า happy จะเป็นบริษัทเล็กบริษัทใหญ่

ผมถ้าแบบคุยกันแล้วเรารู้สึกถูกใจ

เราคุยแล้วก็รู้สึกดีที่ได้ร่วมงานด้วยทุกคนอยู่แล้วฮะ
ขอบคุณทุกคนมากใครจ้างผมใครให้เงินผมอะ
คนนั้นก็มีบุญคุณกับผมทุกคนแหละ

ผมถ่ายไม่กี่วันนี้ผมไม่ต้องเหนื่อยมาก
ผมเหนื่อยมากแต่ว่าแบบมันเป็นระยะสั้นอย่างนี้
เราไปถ่ายหนังเราตั้งใจเต็มที่ที่สุดเสร็จงาน

แต่ถ้าเป็นละครก็ยาวเนอะ ละคร

จริงเหรอคือผมเป็นคนตลกวันนี้ใช่ไหม

งมากตกใจว่าแต่ก่อนผมโพสต์งั้นมาหลายปีมากแล้วนะ
ผมโพสต์นานมากแล้วผมก็โพสต์ว่าผมเป็นม่าย

สมรสเพศเดียวกันนั่นแหละ แล้วจริงๆอยากจะเปลี่ยน แนวทางเหรอ? โอ้โห

ก็ไปเจอที่รายการก็แบบตีกันก็ตลกดีอะไรอย่างนี้
แล้วเรามีระยะเวลาในการตั้งไหมหรือว่าเราตั้งตลอด ตั้งเรื่อยๆนี่แหละผม
ผมแบบผมแค่ขำเล่นเลยอะไรอย่างนี้
ตลกดีใช่ฮะ ยืนยันว่าคิดตอนนั้นแล้วก็ทำเลย

แต่ก่อนผมชอบตั้งอย่างนั้นอยู่แล้วผมตั้งงั้นมานานมากแล้ว

แค่นั้นเอง โอ้ย แล้วเคยคิดอยากจะลอง

บางคนบอกเราเครียดเกินไปหรือเปล่าหรือไม่ได้นอนพักพอดีแบบไม่ค่อยสบาย
เข้ามาได้เลยผมก็คุยเป็นเพื่อนเป็นอะไรได้หมดนั่นแหละ
ก็ยังให้ status เป็นเพื่อนเนาะ ใช่

ไม่ดราม่าดราม่าเรื่องอะไรไม่มีใช่

ผมชอบที่ผมเป็นแล้วผมมีเพื่อนที่เป็นแบบนี้เยอะ

เข้าใจคนรู้ว่าผมปั่นไปเรื่อยนั่นแหละผมตลกกับตัวเองนั่นแหละ

ข้างหน้า โอ้คิดไม่ออกเหมือนกัน

จริงก็แบบก็มีคุยบ้างคุยคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้

ผู้หญิง ต้องตั้งหลักพูดดีๆแล้ว นึกว่าจะหลุด

ครับผม ยังต้องวางสเปคกันแบบไหนไหมอะ

ชอบคนใครสวยก็ได้นั่นแหละ
ก็มันคงเป็นวัยของคนเนอะที่ว่า
พออายุเท่านี้จะชอบคนอายุเยอะกว่า
จริงก็ใครทักมาใครน่ารักผมก็ตอบนั่นแหละ

ไม่เกี่ยงเลยเหรอว่าอายุมากอายุน้อย ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยง

อย่างนี้เรียกเจ้าชู้ไหมคะ หลายคน ฮะ
ว่าถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้คบใครมีแฟนใช่ไหม
ทักมามันไม่รู้มันผิดไหมผิดก็ด่าผมมา

แต่ว่าถ้าเรามีแฟนก็คงไม่ได้ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว

ยังยังครับผมยัง ผมว่ามัน จะครองโสดไปอีกนานไหม
ผมจะคิดอย่างนี้ตลอดว่าแบบเราอยากโสดให้ได้นานที่สุดใช่ไหม

เขาเป็นคนดีเขาชอบในสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน

ก็ได้อะไรเงี้ย โอ้ยยังยังยังยังไม่มีเลยยังไม่โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น มีใครมาวินยังคะตอนนี้

มีก็ดีสินะอย่างนั้นนะ จริงๆเราโสดมากี่ปีแล้วถ้าให้นับ ปีนี้เข้าสองเลิก
มาดีๆล่าสุดสองปีกว่าแล้วครับสองปีเต็มๆใช่ ใช่ happy happy happy ก็ยัง happy อยู่เนาะ
มากๆฮะ กระเป๋าไม่ตุงครับผม ใช่หำตุงอย่างเดียว ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหยาบคาย ฮะ ช่วงนี้กระเป๋าตุงแล้ว เข้าตุงแทนเนาะ เออสาวๆมีมากขึ้นไหมที่เข้ามา ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกมีแค่แบบว่างานช่วยเหลือเข้ามาเยอะมากตอนนี้แค่แบบงาน
แต่ก่อนนะผมไม่ใช่คนสำคัญเลยนะเดี๋ยวนี้แม้เรียกไปช่วยนู่นเรียกช่วยนี่เต็มเลย แต่ไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจครับผม ฮะฮอตไงเออยังยังเจอรุ่นป้ารุ่นยายทักมาอยู่ไหม เออก็มีบ้างก็มีเรื่อยๆก็ดีนะก็แปลกดีใช่แต่บาง
อายุเยอะเกิน แต่ก็น่ารักดีทุกคนถ้าเขาทักเขาทักเรามาก็แปลว่าเขาชอบเราเขาแบบ
มีแบบว่าความรู้สึกดีเราก็ต้องแบบตอบรับให้ดีที่สุดนั่นแหละ ไม่ ยังคงยืนยันไม่เปลี่ยนสเปค
ไม่ไม่ได้เป็นสเปคใช่ใช่ใช่ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับผม ขอบคุณมากครับ
เออเกี่ยวกับสิงโตเกี่ยวกับสิงโต อะทางนี้นะหนึ่
เข้าไปทันเนาะเกมเขาเจอหน่อยเกมได้เรียบร้อย
แบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน